งานแต่งงานและแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
แขกที่ไม่ได้รับเชิญเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสามปี
ถือทะเบียนสมรสเข้าไปร่วมงานแต่งงานงานหนึ่ง
ซึ่งเจ้าบ่าวเป็นสามีของเธอ
และกรณีนี้นะคะถูกแชร์เยอะเลยทีเดียว
ตอนนี้เองหลายฝ่ายอยากรับฟังความคิดเห็นของตัวละครสามตัวในเรื่องนี้
แต่วันนี้นะคะเรามีความคิดเห็นแล้วก็คำให้สัมภาษณ์จากโบ
คุณโบเนี่ยเป็นเจ้าสาวอยู่ในงาน
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราแต่เป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะ
ข้อความเป็นแบบนี้ค่ะบอกว่าเธอได้รู้จัก
และชอบพอกับตำรวจหนุ่มมาระยะหนึ่งแล้ว
ความรักที่มีต่อกันเธอยอมทำในสิ่งที่รู้ว่าผิดเรื่อยมา

ตอนนี้อยากขอโทษสังคมขอโทษครอบครัวของภรรยา
และขอโทษพ่อแม่ญาติของฝ่ายเธอเอง
เรื่องนี้เธอและตำรวจหนุ่มขอรับไว้เองค่ะ
ไม่เกี่ยวกับทางครอบครัวตอนนี้เธอได้รับผลกระทบ
อายทั้งเครียดและต้องตกงาน
ไม่อยากโทษใครโทษได้แค่ตัวเอง
ทำไปเพราะรักอยากขอโทษฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
คือณวันนี้เนี่ยเราเราก็คืออยากจะบอกสังคมว่าเราเราเราเสีย

หนูเสียใจ แล้วหนูก็ ขอโทษ คือคือมันไม่รู้จะพูดยังไงพี่ อืม
คือขอโทษขอโทษทุกคนเลย

แล้วตอนนี้เนี่ย ทางครอบครัวเราว่ายังไงบ้าง

ครอบครัวก็เครียดทางญาติพี่น้องอะไรก็เครียดค่ะ

ส่วนตัวหนูเองหนูก็เครียดหนูก็เครียดอยู่นะหนูเครียดมากเลยแหละ อืม
แล้วหลังจากนี้เราวางแผนชีวิตอย่างว่าเราจะทำยังไงต่อไป
ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่เนาะ
ครับอืมแล้ววันนี้ยังยังยังยังยังยังตื้ออยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่คือมันจุกมันพูดอะไรไม่ออกเลย
เชื่อว่าจากเหตุการณ์นี้ทุกฝ่ายเกิดความเครียดขึ้นมานะคะ
โดยเฉพาะตัวตำรวจหนุ่มเองได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
บอกว่าผมตัวผมเองในฐานะที่เป็นลูกผู้ชาย
ก็ขอยอมรับความผิดนี้ไว้เองเช่นเดียวกัน
ชีวิตคู่ไงถ้ามันเป็นขี้ขึ้นมามีปัญหาตลอดนะคะ